เรื่องแรกนี้เรามาพูดกันเรื่องของขยะกันก่อนดีกว่า

จะช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องของขยะได้บ้าง
ส่งข้อความแสดงความคิดเห็นบอกต่อทางไลน์หน้าจอกันหน่อย
เพราะว่าช่วงแรกในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์เรื่องของปัญหาขยะ
คุณผู้ชมครับในการประชุมอาเซียนที่ผ่านมา
ประเทศไทยชูวาระเรื่องของการสู้กับขยะทะเล
รวมถึงเห็นความตื่นตัวของประเทศในกลุ่มอาเซียน
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาขยะ
บอกว่าอาเซียนไม่ใช่ถังขยะโลกนะ
ไม่ใช่เรื่องของการที่จะมีการนำเข้าขยะจากต่างประเทศ

อาเซียนเขาสู้เรื่องนี้กันแล้วนะครับ
แล้วก็เรื่องของการจัดการขยะภายในประเทศ
นโยบายในการสุขภาวะและก็สิ่งแวดล้อม
รวมถึงการสร้างจิตสำนึกให้แก่ประชาชน
เอาจริงที่คุณสืบสกุลพูดมาก็สำคัญ

โดยเฉพาะบริเวณปากแม่น้ำเจ้าพญา
มีขยะไหลผ่านปีนึงพันกว่าตันเลยนะคะ

ที่มีขยะพลาสติกลงสู่ทะเลมากที่สุด

ใช่ครับรวมถึงขยะที่คนในบ้านเรือน
ทิ้งทุกวันทุกวันทิ้งปริมาณเท่าไหร่
แนวทางในการที่จะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาจะเป็นอย่างไรนั้น
ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ

การประชุมสุดยอดอาเซียนผ่านไปแล้วสี่วัน
แต่ว่าเรื่องที่คุณสืบสกุล

เป็นเรื่องที่เป็นผลพวงข้อตกลง
ของการประชุมสุดยอดอาเซียน
ว่าจากนี้ไปสิบประเทศ

กับการแก้ไขปัญหาขยะ
ในท้องทะเลในมหาสมุทร
โดยเฉพาะขยะพลาสติก

เราเป็นประเทศที่อยู่อันดับหก

ขยะพลาสติกลงไปอยู่น้ำในแม่น้ำในทะเล

หลายครั้งที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพที่
ทั้งวานทั้งโลมาเกยตื้นเสียชีวิต

มีขยะพลาสติกอยู่ในท้องมากมายมหาศาล
เขาประเมินกันว่าปีหนึ่งหนึ่ง
สัตว์น้ำ สัตว์น้ำที่อยู่ในทะเลเสียชีวิตไปเพราะ ขยะพลาสติกเป็นต้นเหตุ
ผมจึงขีดเส้นใต้ไปวันก่อนว่า จากนี้ไป รัฐบาลไทยจะกำหนดเป็นวาระว่า
ภาชนะอะไรก็ตามแต่ที่ทำด้วยพลาสติกจะค่อยๆหมดไปในตอนไหนปีไหน
อย่างขยะพลาสติกที่เราไปซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย อีกไม่นานหรอกครับ
จะค่อยๆหายไป โฟม ที่ใส่อาหารใส่กล่องเวลาสั่ง ข้าวสั่งก๋วยเตี๋ยว สั่งราดหน้า

แก้วน้ำพลาสติกประเภทที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง จะค่อยๆหายไป
ว่ารัฐบาลจะต้องทำยังไง
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
แล้ววันนี้ก็มีข่าวดีตามมาครับ
ข่าวที่บอกว่า เราจะมี การแก้ปัญหาแบบใหม่
นี่ ในหัวข่าววันนี้เขาบอกเสร็จแล้วต้นแบบทุ่นกักขยะ
เตรียมวางดักคลองเชื่อม เก้าร้อย สาย ก่อนไหลลงทะเล
นี่เป็นรายงานข่าวมาจาก กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อพัฒนาต้นแบบทุ่นกักขยะลอยน้ำ
เพื่อป้องกันขยะไหลลงสู่ทะเล
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางออก ในการแก้ปัญหาขยะในทะเล
โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์อธิบดี
และนายชลนัท ยานายานารนบ
เขาร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง
อย่างที่ว่านี่แหละคือพัฒนาอุปกรณ์ติดทุ่นกักขยะลอยน้ำ
สำหรับติดตั้งในบริเวณปากน้ำและลำคลองสาขา
คุณจตุพรบอกว่าประเทศไทยถูกจัดอยู่ในอันดับที่หกของโลก
ที่ปล่อยขยะลงสู่ทะเลและมหาสมุทร
ขยะส่วนใหญ่ไหลผ่านชุมชนมาตามแม่น้ำลำคลองแล้วก็ไหลลงสู่ทะเล
ซึ่งจากการสำรวจพบว่าประเทศไทยมีแม่น้ำลำคลองที่เชื่อมต่อกับทะเล
จำนวนไม่น้อยกว่า เก้าร้อย
สายครับ ไม่น้อยกว่าเก้าร้อยสาย ฉะนั้นในการพัฒนา ทุ่นกักขยะลอยน้ำ
เนี่ย เขาเขามีกลไกที่จะให้มีฝาเปิดปิด ที่อาศัยหลักการไหลน้ำ
และแรงดัน ช่วยกันกักเก็บขยะได้โดยไม่ไหลย้อนกลับจากการ
เปลี่ยนทิศทางของกระแสน้ำและอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง ฉะนั้น
เท่าที่ทำมาเนี่ยเขาบอกว่า เริ่มต้นเนี่ยลองใช้ดูที่จังหวัด
สมุทรสาคร พบว่ารวบรวมและกักขยะลอยน้ำได้เฉลี่ย เจ็ดกิโลกรัม
กว่าๆต่อวันต่อหนึ่งชุด ในเบื้องต้นเนี่ย จะติดตั้งทุ่นกัก
ขยะบริเวณแม่น้ำระยองและคลองในสมุทรสาครอีกห้าจุด ภายใน
เดือนกรกฎาคม ก่อนขยายผลไปยังพื้นที่อื่นต่อไปอีก ยี่สิบ จุด ภาย
ในปีหกสอง อันนี้ก็ ถือว่า เป็นข่าวดีครับเป็นเรื่องดีๆ แม้ว่า
จะเป็นจุดเริ่มต้นยังกักไว้ได้ไม่มาก แต่ถือว่าเป็นนิมิต
หมายที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีเพราะว่า สำคัญก็คือว่า ถ้า
ไม่มีการเริ่มต้นอย่างนี้ การแก้ปัญหาก็ลำบาก นี่เห็นไหมครับ
ว่าในระดับสิบประเทศอาเซียนเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้ มิฉะนั้น
แล้วเนี่ยในอนาคตลูกหลานของเราจะอยู่ยังไงครับ เรื่องของ
การแก้ไขปัญหาขยะพลาสติก ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความร่วมมือ
ปล่อยให้ทางการทำอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับ
แล้วก็มาถึงปิดท้าย อีกวันหนึ่งที่จะย้อนลำลึก ครบรอบหนึ่งปี
กู้ภัยทีมหมูป่าติดถ้ำ เขานางนอน
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาและในช่วงเวลาที่เกิดเหตุขึ้น
ผมคิดว่าบุคคลคนหนึ่งที่คนไทยนึกถึงคือหมอภาคครับ
หมอภาคก็คือพันเอกนายแพทย์ภาคโลหารชุน
จำได้ไหมครับเขาคือบทคนที่ ลงไปเป็นหลังจากเจอทีมหมูป่าแล้วเนี่ย
เข้าไปอยู่เป็นพี่เลี้ยงกับทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
เป็นพี่เลี้ยงคอยปลอบคอยดูแลเรื่องอาหารการกิน

ติดอยู่ในถ้ำกับเด็กอย่างนั้นน่ะ นานครับ
แล้วเนื่องจาก ความที่เป็นทั้งหมอเป็นทั้งทหาร
คุณสมบัติครบเลยครับ สิ่งที่หมอภาคได้ทำ
เป็นความงดงามของการถ่ายทอดมิตรไมตรีซึ่งกันและกัน
เป็นความอบอุ่น ที่ทีมหมูป่า มีพลังมีกำลังใจ
แล้วก็ในที่สุดก็ทยอยช่วย ออกมาจากถ้ำได้
จากคนแปลกหน้าก็กลายมาเป็นคนคุ้นเคย มีภาพภาพหนึ่งที่เป็นเรื่องราว
ประทับใจความทรงจำ ในช่วงเวลาที่จะให้ลำลึกถึง
เหตุการณ์วันที่ ทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
ไปอยู่ในโรงพยาบาล หมอภาคเมื่อเสร็จภารกิจแล้ว
ก็จะลากลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่เคยทำ
เราได้เห็นภาพ การกอดอำลาล่ำลา
ระหว่างหมอภาคกับทีมหมูป่า เป็นภาพประทับใจ
ใครที่ได้เห็นภาพนั้น ผมเขียนกรอน บทนี้ว่า

ภารกิจสุดท้ายก็ย้ายกลับ ลาไปสู่กองทัพที่เคยอยู่
มิตรภาพความหลังยังพรั่งพรูฝากผลงานให้เรียนรู้
ให้จดจำ จะไม่ลืมช่วงเวลาฝ่าวิกฤต
จะจดจำช่วงชีวิตร่วมติดถ้ำเป็นพี่ใหญ่สอนน้องสิ่งต้องทำ
มีคำปลอบคำแนะนำ

เจ้าหมูป่าแปลกหน้าเอ่ย กลายมาเป็นคนคุ้นเคยซะแล้วนี่
กอดอำลาเป็นภาพจำแห่งไมตรี เจ้าจงเป็นคนดีของสังคม
มีภาพเรื่องราวความประทับใจ อีกช่วงหนึ่ง ที่เรื่องราวเกี่ยวกับหมอภาค
วันที่ หมอภาค กลับไปเยี่ยม ทีมหมูป่า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทีมหมูป่า ลาอุปสมบท
บวชพระบวชเนร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต ในการกู้ภัย
มีภาพที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นภาพที่หมอภาคคุกเข่า
ก้งลงกราบ พระที่เป็นโค้ชเอก
ท่านสังเกตดูสิครับ ทั้งพระและเนรอยู่ในอาการ ผงะตกใจ
ทำอะไรไม่ถูก แต่โดยความเป็นพระเป็นเณร ก็ต้องยืนนิ่ง
รับการกราบไหว้ สังเกตพระโคตรเอกครับ
ก้มคอรับไหว้นิ่งสงบ
เป็นภาพแห่งความทรงจำในหัวใจของชาวพุทธ
จึงเป็นที่มาของกรอนอีกบทหนึ่งที่จะรึกว่า
เป็นภาพแทนคำบอกเล่าของชาวพุทธ
เป็นความงามความพิสุทธิ์ให้สืบสาร
ไม่ไหวติ่ง เหมือนอยากก้มกราบตอบทำไม่ได้
จึงก้มคอรับไหว้สงบนิ่ง พระกับหมอเป็นนิยามแห่งความจริงว่าทุกสิ่งที่ได้ทำคือกรรมดี
สงบ สว่าง สะอาด เกิดกุศลธรรมชาติมาแทนที่
เพียงได้เห็นก็ซึมซาบกับภาพนี้ ร่วมวลีเปล่งวาจาว่าสาธุ สาธุ สาธุ
นี่คือเรื่องราวของหมอภาค ที่ยังอยู่ในความทรงจำ
พรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่ง ที่จะพูดถึงบุคคล ที่คนไทย พูดถึงเขามากที่สุด
นึกถึงเขามากที่สุด จ่าแซมครับ
พรุ่งนี้เจอกันและนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ